คือเมื่อวานสบคนะคุณหมอทวีสินก็บอกนะฮะว่าขอให้
ทางจังหวัดต่างส่งข้อมูลตัวเลขมาให้สบคก่อน
ของจังหวัดด้วยและเอ๊ะทำไมของสบคยังไม่รวมจังหวัด
เข้าไปจังหวัดนั้นก็มี
บคยังไงอะไรอย่างนี้ เดี๋ยวมันจะงงแต่ที่แน่
สบคบอกว่าการกระจายตัวตอนนี้เป็นลักษณะดาวกระจายเหมือนพลุเลยอะค่ะ
ท่านรองนายกรัฐมนตรีนะฮะคุณอนุทินชาญวิรากุล
บอกว่าตอนนี้แม้ว่าจะเป็นการกระจายแบบพลุหรือว่าสะเก็ดไฟ

แล้ววันนี้จะมีการประชุมของสบคชุดใหญ่
โดยนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันโอชาเนี่ย
นั่งหัวโต๊ะเป็นประธานในการประชุม

แล้วก็มันจะมีเรื่องราวเกี่ยวกับกรณีของปีใหม่ที่ถึงนี้
เกี่ยวกับทั้งการเดินทางทั้งการจัดเทศกาลต่างๆ
ว่าจะมีการสรุปออกมาอย่างไร
ควบคุมเฉพาะพื้นที่เสี่ยงอย่างไรบ้าง
ให้คุณผู้ชมได้ฟังกันอย่างชัดเจนไปเลยนะครับ
คุณผู้ชมฮะหลายคนถามมาว่าตอนนี้โควิด สิบเก้า ที่มันระบาดอยู่ในบ้านเรา

ถ้าเป็นสายพันธุ์จากทางทวีปทางตะวันตกมาเนี่ย
มันน่ากลัวหรือเปล่าเพราะเป็นสายพันธุ์ที่รุนแรงหรือเปล่านะครับ
เมื่อวานนี้มีการตอบคำถามเรื่องของสายพันธุ์โควิด
เพราะว่าทางด้านของกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์
เขามีการตรวจพิสูจน์แล้วนะครับ
ว่าสายพันธุ์โควิดที่ระบาดอยู่บ้านเราตอนนี้เป็นสายพันธุ์สายพันธุ์ไหนกันแน่นะฮะ
คือนายแพทย์สุภกิจสิริลักษณ์อธิบดีกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์กระทรวงสาธารณสุขนะครับ
กล่าวถึงผลการตรวจห้องปฏิบัติการของเชื้อโควิด สิบเก้า
จังหวัดสมุทรสาครว่าการตรวจหาเชื้อทางห้องปฏิบัติการ
อกจากจะทราบว่าใครเป็นผลบวกหรือผลลบ
ใครติดหรือไม่ติดโควิดแล้ว
แต่สิ่งที่ต้องการทราบมากขึ้นก็คือเรื่องของสายพันธุ์เป็นสายพันธุ์อะไร
เหมือนที่ระบาดในที่อื่นหรือไม่
และหากมีการกลายพันธุ์มันจะเป็นปัญหาหรือไม่
เพราะหลายคนกลัว ว่าการกลายพันธุ์จะทำให้โควิดที่ติดในบ้านเราเนี่ยมันรุนแรงมันกระจายได้ง่ายมันระบาดได้ง่ายมันเผยแพร่
ก็เรื่องนี้นะครับทางด้านของ อธิบดีกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์
ซึ่งขณะนี้เป็นสายพันธุ์ที่ระบาดทั่วโลก

การระบาดในพื้นที่จังหวัดสมุทรสาครมีความเกี่ยวพันกันอย่างไรแค่ไหนกับสายพันธุ์จีนนี้
บางคนตั้งคำถามว่าสายพันธุ์มันมาจากประมงของอินโดนีเซียหรือมันมาจากเมียนมานะฮะ
คำตอบเบื้องต้นก็คือ
ตอนเกิดเหตุที่อำเภอแม่สอดและกรณีท่าขี้เหล็กอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงราย
ไทยเราได้รับ เชื้อโควิด สิบเก้า ได้รับสายพันธุ์มาตรวจทั้งหมด แล้วก็มีการเทียบรหัสสายพันธุ์
พบว่ากลุ่มของทั้งที่เชียงราย และกลุ่มของสมุทรสาคร ซึ่งส่วนใหญ่เป็น เมียนมาใช่ไหมที่เขาติดเชื้อ
แล้วก็ที่พบที่แม่สอดจังหวัดตากซึ่งเป็นสายพันธุ์ที่มีต้นทางมาจากอินเดีย
เข้ามาทางยะไข่เข้ามาทางเมียนมานะครับทั้งหมดทั้งมวลนี้เป็นการประบาดจากสายพันธุ์ตัวเดียวกัน
คือมาจากเมียนมามีต้นทางมาจากอินเดีย ไม่ใช่มาจากอังกฤษหรือสายพันธุ์จากทางตะวันตกเขา นะครับ

คือจะมีการแพร่กระจายจะมีการติดต่อได้ง่ายไม่ได้กลายพันธุ์นะ
ไม่ได้กลายพันธุ์แล้วก็ไม่ได้รุนแรงเหมือนสายพันธุ์ทางฝั่งตะวันตกเขานะฮะ
ก็ย้ำสรุปแล้วกันนะครับยืนยันว่าสายพันธุ์สมุทรสาครเป็นสายพันธุ์ที่มีต้นกำเนิดมาจากอินเดีย
และมาทางเมียนมาข้ามมาในไทยนะครับ
อย่างไรก็ตามจะมีการถอดรหัสพันธุกรรมเป็นระยะต่อไป
ถ้าหากว่ามีสายพันธุ์ที่มันแปลกปลอมผิดปกติเข้ามา
เชื่อว่าแล็บบ้านเราจะสามารถตรวจจับได้อย่างรวดเร็วคุณ
คือทางการแพทย์เขาบอกแบบนี้ครับคุณหมอเขาบอกว่าตอนนี้คือการประบาดของโควิด
มันระบาด ระลอกแรกถือว่าเป็นระลอกใหญ่แล้วก็ระบาดเป็นล้านล้านคน
การระบาดเป็นล้านล้านคนแบบนี้มันทำให้สายพันธุ์
สมมุติคนที่หนึ่งไปคนที่สองไปคนที่สามไปคนที่ร้อยไปคนที่สองร้อยไปคนที่ล้าน
มันจะกลายพันธุ์ได้ง่ายอันนี้เป็นธรรมชาติของพวกเชื้อไวรัส
ใช่ แต่พอคนเสพข่าวไงคุณสุดสกุล พอไปเห็นข่าวที่อังกฤษเนี่ย
เขาบอกว่ามีการแพร่กระจายได้ง่าย ติดเชื้อเร็ว เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ ต้องปิดสนามบงสนามบินอย่างเงี้ย คนก็เลยกังวลว่าเอ๊ะมันคือสายพันธุ์เดียวกันหรือเปล่าจะมา ถึงบ้านเราไหม ครับอือฮึอ่าฮะใช่ครับอะสรุปยังเป็นสายพันธุ์ที่มาจากอินเดียมา ถึงพม่ามาถึงเมียน ค่ะ
มานะฮะแล้วก็ข้ามมาถึงฝั่งไทยเท่ากับยังเป็นสายพันธุ์เดิมอยู่นะครับ
คุณผู้ชมฮะส่วนเรื่องของการตรวจโรงพยาบาลสนามในพื้นที่ของสมุทรสาครนะฮะ
เมื่อวานนี้ทางประหลัดกระทรวงสาธารณสุขนะครับนายแพทย์เกียรติภูมิวงรจิต
ก็ลงพื้นที่ไปตรวจทั้งโรงพยาบาลแล้วก็ดูโรงพยาบาลภาคสนามด้วยตัวเองนะ ใช่ค่ะ
คุณผู้ชมเคยเห็นหน้าตาโรงพยาบาลสนามไหมเดี๋ยวเรามีหน้าตาให้ดูด้วยว่าเอ๊ะ
โรงพยาบาลสนามเนี่ยข้างในเขาเป็นยังไง
คือมันจะเป็นเหมือนกับเนี่ยค่ะเขาทำเป็นรั้วกั้นเลยนะ
แล้วก็กันพื้นที่เอาไว้เป็นสัดส่วนเห็นไหมคะแยกเตียงเว้นระยะห่างด้วย
เป็นวอร์ดแบบนี้แหละฮะจริงก็เหมือนวอร์ดของโรงพยาบาลทั่วไปนะ
ใช่ค่ะคือจะติดป้ายข้างนอกเอาไว้นะคือห้ามคนนอกเข้า
แล้วข้างในเขาจะกั้นเป็นห้องแบบนี้เป็นฉากขาวเตียงก็จะเว้นระยะห่าง
แล้วก็เป็นเตียงแบบสนามจะคลุมด้วยผ้าสีขาวมันมีนี่ค่ะมีถังขยะสีแดง
เตียงละถังเลยถังขยะนี้ก็เอาไว้ทิ้งพวกขยะอันตราย
ส่วนบุคลากรทางการแพทย์ที่จะต้องเข้าไปปฏิบัติหน้าที่ด้านในโรงพยาบาลสนามเนี่ย
ผัสกลุ่มผู้ป่วยแล้วเห็นไหมคะก่อนเข้าหลังเข้าก็ต้องมีการมาฉีดพ่นเรื่องของการฆ่าเชื้อแบบนี้
แล้วโรงพยาบาลสนามที่ตลาดกลางกุ้งเนี่ยตอนนี้เปิดให้บริการได้แล้วสามสิบเตียงนะคะ
กำลังจะเพิ่มจำนวนเตียงเพราะว่าได้รับการสนับสนุนเตียงจากทหาร
ตรงจุดนี้เนี่ยข่าวออกมาตอนแรกว่าจะทำเป็นโรงพยาบาลสนามร้อยเตียง ตอนนี้มีเตียงแล้ว สามสิบ เดี๋ยวรอเพิ่มเติมอีกนะคะ
เขาก็พยายามเพิ่มเตียงให้ครบร้อยนะสำหรับโรงพยาบาลสนามแห่งนี้นะครับ
แล้วก็ทางด้านของนายสาธิตปิตุเตชะรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุขนะครับ
เปิดเผยความคืบหน้าเหมือนกันว่าโรงพยาบาลสนามในพื้นที่สมุทรสาครตอนนี้
นอกจากเมื่อกี้ที่คุณอาริยาอ่านให้คุณผู้ชมฟังไปนะฮะในพื้นที่ไข่แดงเลยก็คือตลาดกุ้งนะฮะ
แพปลาแพกุ้งเนี่ยนะฮะก็จะเตรียมไว้ทั้งที่ตลาดกุ้ง ตำบลมหาชัยจำนวนร้อยเตียงเมื่อสักครู่เราเห็นไปแล้วและอีกที่หนึ่งก็คือที่สวนน้ำพันท้ายนรสิงห์ตำบลพันท้ายนรสิงห์อำเภอเมืองอันนี้จะเตรียมพร้อมไว้ห้าร้อยเตียงห้าร้อยเตียงนะครับอยู่ระหว่างการเจรจาขอใช้พื้นที่ค่ะ
เพื่อใช้พื้นที่นี้เป็นโรงพยาบาลสนามในการกักตัวแรงงานต่างด้าวที่ป่วยโควิด สิบเก้า
แต่ต้องบอกว่ากลุ่มคนที่จะมากักตัวที่โรงพยาบาลสนามก็จะเป็นกลุ่มคนที่ติดเชื้อที่ไม่มีอาการนะครับ
ในการวางระบบโรงพยาบาลสนามนั้นมีสถาบันบำราศนราดูรกรมควบคุมโรคกรมสนับสนุนบริการสุขภาพ
เข้ามาจัดระบบวิศวกรรมระบบกรองอากาศและการกำจัดสิ่งปฏิกูลตามมาตรฐานโรงพยาบาลสนาม
ดังนั้นเพื่อให้ประชาชนเกิดความมั่นใจในเรื่องของการบริหารจัดการนะครับ
แบ่งโซนของโรงพยาบาลสนามเป็นสามโซนครับได้แก่โซนสีแดงคือบริเวณหอพัก
โซนสีส้มคือจุดรอรักษาและคัดกรองแล้วก็มีโซนสีเขียวนะครับ
ซึ่งคือจุดพยาบาลปฏิบัติการนั่นเองนะฮะ อะ นี่เรื่องของโรงพยาบาลสนามในพื้นที่นะครับ
ส่วนเรื่องของยอดการติดเชื้อเรื่องของตัวเลขเรื่องของการกระจายไปยังจังหวัดต่าง
รออีกแป๊บเดียวนะครับเพราะว่าสบคก็เตรียมที่จะแถลงแล้วนะครับ